เพราะว่าอยู่ดีค่ะพี่บุ๋มประนัดดาของเราก็โดนงานเข้าค่ะ

พี่บุ๋มภาพเซ็กซี่ภาพนี้กำลังถูกส่งต่อ
แล้วก็บอกว่าคนนี้เป็นโฉมหน้าของเมียผู้ต้องหาคดีโจรปล้นทองที่ลบบุรี

โหเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะคะบอกว่ารู้สึกแย่มากนะคะ
เพราะว่าแค่ติดตามข่าวจริงก็ดาวจะพออยู่แล้วนะคะ

ยังมาโดนอะไรแบบนี้อีกค่ะไปฟังเสียงเลยค่ะ ปีหนึ่งถามว่าผมโกรธโจรชิงทองไหมโกรธมากตั้งแต่รู้ข่าวอยู่แล้วเพราะว่ามีเด็กตายด้วยถูกไหมฮะเราก็นึกในใจเรามีลูกเนาะพาลูกไปเดิน
คามืออย่างเงี้ย ไม่มีพ่อแม่คนไหนรับได้หรอก แล้วเราตัวเราโดนอย่างนี้อีกโหตอนนี้แบบสภาพจิตใจบุ๋มแย่มากอะจงใจมั่ว เออมั่วโดยเห็นอาจจะเห็นด้วยทรงหน้าอกใหญ่ๆเหมือนกันแค่แค่ใส่ชุดว่ายน้ำเพื่อไปดำน้ำ

หรือถ่ายแบบหรืออะไรอย่างนั้น

แต่ปรากฏว่ามีคนเอาไปแอบอ้างอย่างนี้

เรื่องคดีความค่ะข่าวสะเทือนขวัญแบบนี้นะคะ
พี่บุ๋มก็แสดงความคิดเห็นผ่านบันเทิงไทยรัฐของเรา

เพราะพฤติกรรมแบบนี้มันแสนโหดเยี่ยมซะละเกินค่ะ
เราเองเป็นนักยิงปืนเราก็จะรู้ว่า

ตู้ทองเนี่ยตู้ตู้ทองที่ยิงเนี่ย

นักแม่นปืนอย่างคุณไม่มีทางพลาดได้ขนาดนั้น

กับคนคนเดียวกับเป็นผู้หญิงเนี่ยคุณทำร้ายขนาดนั้นเนี่ย

ประหารเถอะ ค่ะคือส่วนตัวพี่บุ๋มเนี่ยค่ะ ก็คือเล่นปืนด้วย ยิงปืนเป็นด้วย ก็รู้พฤติกรรมกันทั้งหมดนะคะ อย่างที่บอกไปมันโหดเหี้ยมซะเหลือเกินเนาะ ค่ะ ค่ะอืม ใช่ค่ะอย่างที่บอกไปพี่ พี่